ตอนเป็นเด็กเคยถูกครูตี

การบ้านเด็กส่งไม่ทันเรื่องราวมันเป็นยังไงตีไปเจ็ดสิบทีครับ นี่ครับตีไป เจ็ดสิบทีต้องมาเปิด โอ้ยดู ก้นน้องดิ
ก้นให้ผู้ปกครองดูอะ นี่แหละครับเด็กชายสิบเอ็ดขวบเอง
นี่ลอยแบบนี้อะพี่เบิร์ตไอ้ กลมๆม่วงๆช้ำๆแบบนี้ เออ

คือในรายงานข่าวบอกไม้ไผ่แต่น่าจะเป็นแบบแบบที่มีความหนาหน่อย
เรานึกว่าไม้ไผ่มันจะแบบเป็นแนวแบบเส้นอะนึกออกปะ

เพราะว่าแผลมันใหญ่ไงมันเป็นปื้นไงก็น่าจะคิดว่าเป็น
เป็น ไม้ที่ เออ ที่มีหน้ากว้างด้วย หลายๆ ทีอะ มันก็เลยอ๋
ป๕๑๑ขวบป๕โชว์แผลที่ก้นให้ดู
นี่แหละครับพี่สาวบอกโอ้โหน้องชายนะ
ไข้ขึ้นอักเสบเลยพาไปหาพี่เอกสิ
พี่เอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยโอ้ยตำแหน่งเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะ
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะ
แล้วก็เป็นประธานศูนย์ประสานงานสายใหม่ต้องรอดเนี่ย
พี่สาวเล่าบอกว่าน้องเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนที่บุรีรำ
ครูภาษาไทยให้การบ้านนะปิดเทอมนะ
ปิดเทอมเดือนนึงนะเอาไปการบ้านไปร้อยเจ็ดหน้า
เจ็ดหน้าแล้วส่งเปิดเทอมหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยเธอเอามาส่ง
นะครับช่วงปิดเทอมน้องทำได้สามสิบเจ็ดหน้าเอาทำไมอะไม่ไม่
ไม่เอาใจใส่หรือเปล่าน้องบอกไม่เข้าใจโจทย์
เข้าใจโจทย์แล้วคนที่อยู่ที่บ้าน
พ่อแม่ปู่ย่าขอโทษเขาไม่รู้หนังสือ
บางทีสอนไม่ได้ สอนไม่ได้ก็เลย
เจ็ดหน้าทำ เดือนหนึ่งวันหนึ่งต้องทำเกือบสี่หน้านะ เออ
คุณครูเขามีเหตุผลแต่เดี๋ยวค่อยฟัง
เดี๋ยวค่อยฟังเหตุผลแต่ว่า
ที่บ้านก็บอกว่าโอ้สอนไม่ได้หรอกเอาไปถามครูเปิดเทอมนู้นลูกไป
ปรากฏว่าเปิดเทอมมาครูไม่แนะนำครับ
มาถามแล้วแต่ไม่แนะนำแต่ขยายเวลาส่งการบ้านส่งการบ้าน
ขยายไปเถอะน้องก็ทำไม่ได้อยู่ดีจนถูกทำโทษ
เอาไม้ไผ่ตีก้นเจ็ดสิบที
พี่เอกพบบอกว่าเนี่ยหลังจากเด็กถูกทำโทษก็ป่วยนะครับ
ไปรักษาหมอก็นะครับตรวจร่างกาย
ก็เจอแผลนี้ก็เลยไปให้แจ้งความที่สอนอสายไหมก่อน
แล้วก็ประสานเรื่องไปยังโรงพักท้องที่ที่บุรีรำ
แล้วเดี๋ยวจะส่งเรื่องถึงกระทรวงศึกษาด้วยว่า
ให้การบ้านแบบนี้ทำโทษแบบนี้ได้ไหม ก็จะไม่สามารถถามใครได้เลยน้องก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวก็มาโรงเรียนก็คงจะได้มาถามครูให้ครูสอน ทีนี้พอมาโรงเรียนเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่มีน้องคนเดียวนะด้วยความรุนแรง
นักข่าวไปที่บุรีรำครับต้องไปพิสูจน์ข้อได้จริง
ลงพื้นที่ไปหาคุณครูที่สั่งการบ้าน
คุณครูร้องไห้ คุณครูเสียใจ ร้องไห้ทำไม
เสียใจที่เกิดเรื่องแบบนี้ครูยืนยันว่าน้ำแข็งต้องฟัง
ครูมีเจตนาดีกับเด็กให้การบ้านเยอะเนี่ย
เพื่อจะให้เด็กได้แข็งแกร่งหนึ่งเอาเอาใจใส่การเรียนสอง
และที่สามก็คือจะได้ห่างไกลมือถือไงโทรศัพท์มือถือไง
จะได้เอาเวลาไปทำการบ้านนี่นี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่า
คุณครูเขามีเหตุผลแบบนี้ อ่าแล้วที่ทำโทษเด็กอะ
ก็อยากจะให้เด็กมีความรับผิดชอบไงคือถ้าทำไม่ได้ตามที่กำหนด
ก็ต้องมีการลงโทษ เพื่อจะให้มีความรับผิดชอบ อืม ค่ะ
แล้วไม่ใช่ตีคนเดียว เออเขาทำไม่เสร็จเกือบทั้งห้องแหละ เอาเหรอ
เดี๋ยวนะถ้าเด็กทำไม่เสร็จเกือบทั้งห้องแล้วโดนตีเกือบทั้งห้อง
คุณครูต้องพิจารณาภาระงานที่สั่งเด็กแล้วนะ
อันนั้นมุมของเราใช่ไหมลองฟังมุมของครูบ้างอา
การที่สั่งงานไปในช่วงที่ปิดเทอมก็แค่ว่า
อย่างน้อยก็ให้เด็กวางมือจากโทรศัพท์บ้าง
พอเธอขึ้นมัธยมเธอต้องเจอครูหลายคน
แล้วครูหลายคนเขาก็สั่งงานเธอเยอะ
ที่ครูทำครูอาจจะเป็นวัคซีนให้เธอ

ก็ทำโทษเด็กก็ไม่ได้ทำมากมาย
ก็ข้อตกลงถึงมันจะเป็นตามข้อตกลง

ถามเคยบอกเด็กตลอดว่า เธอผิดเรามีข้อตกลง เธอเจ็บกายแต่ครูเจ็บใจ อืม
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์
เขตสองย้ายครับสั่ง ย้ายครูคนนี้ ค่ะ

ยืนยันว่าการทำโทษคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ย
การสั่งงานต้องเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งจากข้อมูลพบว่าทั้งสองอย่างนี้
ทั้งสั่งงานแล้วก็ลงโทษนักเรียนไม่ถูกต้องครับ อืม

ถ้าวิชาเดียวร้อยเจ็ดหน้า เด็กเรียนกันกี่วิชา อืม
ต่ำห้าวิชาเลยแล้วคูณลองลองคูณไปสิอ่า
จะเท่าไหร่ภาระมันถึงไปตกกับพ่อแม่ผู้ปกครองไง อื